ท่านผู้ชมครับมาพูดคุยกันเรื่องของ
หนังสือเวียนในส่วนราชการที่ขอนแก่น
ที่ออกมาเป็นประเด็นกระแสวิพักษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้

หรือว่าอยู่จังหวัดอื่นก็ลองพูดคุยกันว่าท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับ

จะเดินทางไปประชุมคอรมอสัญจรที่ขอนแก่น

ทางจังหวัดก็ต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนแหละ
เรื่องการประชงการประชุมการเตรียมงานนะครับ

ในการเรียกประชุมหน่วยงานราชการต่างที่เกี่ยวข้อง
เขาประชุมกันไปแล้วตั้งแต่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าเพิ่งถูกเปิดเผยหนังสือเรียกประชุมออกมา
หนังสือเนี่ยออกเก้ามีนาคมสองห้า
ผู้ที่ลงนามในชื่อของหนังสือ
ก็คือนายสุชัยบุตรสาระรองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่น
เป็นการออกหนังสือเวียนในหน่วยราชการต่างของจังหวัดขอนแก่น
ให้มาประชุมกันในหัวข้อทำอย่างไรให้ประชาชนหายโง่
เนี่ยเราขึ้นตัวแดงขีดเส้นแดงทำกรอบสีแดงไว้

เป็นหนังสือเอกสารราชการระบุว่าด้วยนายกมีกำหนดจะเดินทางมาประชุมสัญจร
ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อเป็นการเตรียมการต้อนรับนายมนตรี
จังหวัดขอนแก่นได้รับมอบหมายภารกิจให้ส่วนราชการต่างอะไรก็ว่าไปนะครับ
มาประชุมร่วมกันในภารกิจทำอย่างไรให้ประชาชนหายโง่
ให้มาประชุมกันในวันอังคารที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้พอเขาเขาคงประชุมอะไรกันไปแล้วแหละแต่พอหนังสือมันถูกเผยแพร่ออกมา
โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์เนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
โดยเฉพาะท่านที่อยู่ที่ขอนแก่นก็อาจจะไม่สบายใจ
หัวข้อทำอย่างไรให้ประชาชนหายโง่

คือเราอาจจะไม่รู้ก็จริงเราอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก
แต่ถ้าจะประชุมกันแล้วใช้หัวข้อนี้เนี่ย
มันควรจะเป็นหัวข้อที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไหม
เอาฟังเสียงของชาวขอนแก่นนะครับ
เราลองไปฟังเสียงสะท้อนมานะครับ
เหมือนที่ออกมาว่าคนไทยโง่

ก็คือท่านลองฟังความคิดเห็นของประชาชนบ้าง
คนไทยคนเก่งก็เยอะ

ผมว่าท่านเอาเวลา
ยอมรับความคิดเห็นของ ของประชาชนบ้าง

ทำไมต้องบอกว่าคนไทยต้องโง่

คือแค่ไม่อยากจะมีปัญหากับ
คนที่ที่ออกหนังสือตัวนี้มาครับ
คนไทยมีความรู้มีความคิดนะครับ

ผู้ที่ออกหนังสือก็คือชื่อของนายสุชัยบุตรสาระ

โดยทางจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า
คือหนังสือพอออกมาเมื่อเก้ามีนาคม

แต่พอเห็นแล้วมันก็ใช้คำไม่เหมาะสม
ก็เลยมีการแก้ไขถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมแล้ว

เนื่องจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสาระสำคัญ
จึงมีการออกเอกสารตามไปอีกฉบับหนึ่ง

ทำอย่างไรให้ประชาชนหายโง่เปลี่ยนเป็น
ทำอย่างไรให้ประชาชนมีความรู้ความเท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลง
ทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่หัวข้อตรงนี้
โดยท่านสุชัยบุษาระท่านรองผู้ว่าขอนแก่นท่านนี้นี่แหละ
ท่านก็บอกว่าออกไปใหม่ตั้งแต่สิบสองมีนาคม
ก่อนจะถึงวันประชุมจริงสิบสามมีนาคม
ฉบับแรกมันออกไปเมื่อเก้ามีนาคม

ตนก็ต้องขอขอโทษประชาชนทุกคน
โดยยืนยันว่าเกิดจากการไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดในหนังสือเอกสาร
เนื่องจากตนก็มีเวลาเพียงแค่วันเดียว
ในการที่จะต้องส่งหนังสือเอกสารออกไป
ฟังเหตุผลที่ท่านชี้แจงในวันนี้นะครับ อันนี้ผมผมก็เรียนว่าผมก็ ถือเห็นว่าเป็นการประชุมต่อเนื่องมาจากครั้งครั้งที่หนึ่งแล้ว นะครับก็จึงลงนามเชิญประชุมให้ก็ไม่ได้ คิดอะไรนะฮะแต่เมื่อหนังสือนั้นออกไปแล้ว นะเขารีบส่งออกไปแล้วเพราะส่งส่งด่วนไปนะก็มีบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะข้อความในหนังสือบางอย่างอาจจะทำให้พี่น้องพวกเราบางคนไม่สบายใจผมก็ให้แก้ใหม่ทันทีนะ นะครับผมก็ให้แก้ใหม่เป็นฉบับใหม่นะ
ยกเลิกฉบับเดิมนะครับ
ยกเลิกฉบับเดิมแก้หนังสือฉบับใหม่ใหม่ไปนะครับ
แต่ว่าหนังสือที่ไปฉบับแรกก็ยังมีคนเอาไปเผยแพร่

นี่คือที่มาที่ไปนะครับ
ไอ้ข้อความที่บางท่านเอาไป
มองว่าเหมือนกับจังหวัดมองพี่น้องประชาชนในทางที่ไม่ดีนั้นน่ะ

ไม่ใช่แน่นอนผมถ้ามีข้อความอย่างที่บางท่านเข้าใจทำให้พี่น้องประชาชน
หรือบางท่านไม่สบายใจพูดง่ายนะครับ
ผมในฐานะที่ผมได้เป็นผู้ลงนามในหนังสือฉบับนั้นนะครับ
อาจจะไม่ได้เอกใจไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ก็ต้องต้องขออภัยนะที่ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สบายใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะ
ครับก็เรียนว่าเรามีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนเราไม่มีข้อคิด มีมีอะไรที่คิดว่าพี่น้องประชาชนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทางจังหวัดขอนแก่นก็ได้สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่า
ตกลงแล้วหนังสือนี้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันแน่โดยเฉพาะใครเป็นคนตั้งหัวข้อนี้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะคือ เรื่องนี้ก็เลยกลายมาเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามทางด้านแม่ทัพภาคที่สอง ครับ
พลโทธรากรธรรมวินทรค่ะ ก็พูดถึงกรณีนี้เนี่ยแหละ แล้วก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเอกสารนี้มันหลุดไปได้ยังไง
ครับ ตอนนี้ก็กำลังสอบถามทางรองผู้ว่าว่ามันมีความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวก็มองว่าคำนี้คำว่าโง่เนี่ยมันไม่ดีมันเหมือนเป็นการดูถูกคน ทีนี้ก็เลยถามว่ามันส่งผลกระทบอะไรไหมท่านแม่ทัพก็บอกว่าอาจจะกระทบบ้าง แต่ก็ต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน รวมถึงดูเจตนาของผู้กระทำทีนี้สิ่งที่ต้องทำต่อคุณภาคภูมิคุณผู้ชมก็คือไปตรวจสอบว่าใครพิมพ์เอกสาร ใครร่างเอกสารใครตรวจเอกสาร แล้วบอกด้วยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับรองผู้ว่าอาจจะ ครับ
นวางยา คนร่าง คนพิมพ์คนตรวจเอกสารคือเขาก็น่าจะรู้อยู่นะ แ ต่ทำไมถึงเอามาให้รองผู้ว่าเซ็น แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องด่วน เตรียมที่จะต้อนรับนายก รองผู้ว่าเองก็เซ็นไปโดยที่อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียด แต่ถ้าเกิดคนที่เอาเอกสารมาให้เนี่ยแจ้งก่อนหรือสอบถามก่อน เชื่อแน่ว่ารองผู้ว่อ๋อ ครับาก็จะต้องดู แล้วก็แก้ไขเพื่อไม่ให้

เชิญประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อเตรียมการต้อนรับการมาของนายก โดยในหนังสือดังกล่าวตอนหนึ่งมีการใช้ข้อความว่าทำอย่างไรให้ประชาชนหายโง่จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการดูหมิ่นดูแคลนประชาชน นางสาวพรทิพย์บอกว่าอย่างนี้ครับ วันที่พิมพ์หนังสือเชิญประชุมเนี่ยยอมรับว่าทำไป
ด้วยความไม่ระมัดระวังจนทำให้เกิดความผิดพลาด เนื่องจากตนก็ต้องรีบนำเอกสารเสนอต่อผู้บังคับบัญชาให้เซ็น ก็เลยไม่ได้กลั่นกรองอย่างถี่ถ้วนครับ ข้อความอาจจะไม่ไม่ไม่สละสลวยแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นดูแคลนประชาชนนะคะเนื่องด้วยเราเราต้องการความเร็วแล้วก็อาจจะไม่ได้กรองนะคะ
เอ่อซึ่งซึ่งจะต้องเชิญประชุมในวันอังคารต้องต้องใช้ความรวดเร็ว ก็เลยรีบทำหนังสือเสนอเอ่อ
ผู้บังคับบัญชาในเนื้อเนื้อหาข้างในก็ ก็ คือท่านท่านก็ไว้ใจว่า
เป็นการเรียกประชุมภายใน ก็มองไม่เห็นว่าจะ
มีผลกระทบแต่เมื่อหนังสือออกไปแล้ว
เนี่ย เราก็รู้ว่ามีเกิดปัญหา feedback เข้ามา เราก็รีบแก้ไขค่ะ ไม่มีเจตนาจะจะจะดูแคลนนะคะ
ไม่ได้คิดถึงจุดนั้น คือคุณพรทิพย์เนี่ยเธอก็ชี้แจงว่า
แนวคิดที่รับมาเนี่ยก็คือต้องประชุมเพื่อ กระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของประชาชนตั้งแต่วัยเด็กเนี่ย
แล้วเวลามันเร่งรีบก็เลยไม่รู้จะคิดคำแบบไหนอะไรยังไง
ก็เลยคิดคำไปแบบง่ายไม่ทันได้ไตรรองนะฮะ
ท่านผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับนายสมศักดิ์จังตระกูล
บอกว่าราชการในจังหวัดขอนแก่นไม่เคยมีเจตนาจะดูถูกดูแคลนประชาชนทุกคนทำงาน
ก็มุ่งหวังจะพัฒนาและขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่นให้มีความพร้อมในทุกด้านนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นออกไปจากความผิดพลาดในการใช้ถ้อยคำ
ทำให้เกิดความเข้าใจคาดเคลื่อน หลังจากที่มีหนังสือออกไปแบบนั้นก็มีการแก้ไขไปแล้ว
ทางจังหวัดก็ขอน้องรับกับข้อผิดพลาดในทุกกรณีและขอให้ประชาชนทั้งประเทศให้อภัยด้วย